เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย

กำลังจะเป็นกุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทย
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับกำลังมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการด้วยครับ
ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับได้เริ่มไปแล้วนะครับ
สำหรับการแถลงข่าวการเข้ารับตำแหน่งกุญสือทีมชาติไทยของอากิระนิชิโนะนะครับ

โดยที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
ได้มีการส่งหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการ
เป็นภาษาญี่ปุ่นให้กับสื่อท้องถิ่นนะครับ

จะเข้ารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่

ในการคุมทีมชาติไทยในบ้านเกิดของตัวเองนะครับ
เนื่องจากเป็นความต้องการของนิชโน

ถือเป็นการทำงานนอกประเทศครั้งแรก
ก่อนที่จะมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยในวันอาทิตย์นี้นะครับ
ติดตามบรรยากาศสดในเพจของช้างศึกทีมชาติไทย
รวมทั้งทางเฟซบุ๊คของไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับ
จะมีการแปลบทสัมภาษณ์ของนิชโนแบบคำต่อคำ

จะใช้ในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายนัดแรกที่จะเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้นะครับ ล่าสุดทางทีมข่าว
กีฬาไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังนายเบนจามินตันผู้อำนวยการคลับไลเซนซิ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัด
เกี่ยวกับเรื่องที่จะใช้สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ศูนย์รังสิตเป็นสนามเย่าในเกมนัดแรกใช่หรือไม่
โดยนายเบนจามินตันบอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับ
แต่ต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวได้สอบถามไปยัง
นายวิศนุราชพิษรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายส่งเสริมกีฬาซึ่งดูแลรับผิดชอบเรื่องการปรับปรุง
ราชมังคลากีฬาสถาน นายวิษณุกล่าวว่าช่วงเวลาที่ไทย
จะลงเล่นในศึกคัดบอลโลกเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายน
เป็นช่วงที่ผู้รับเหมาจะดำเนินการปูย่าและติดเก้าอี้ใหม่
ทำให้สนามจะปิดปรับปรุงตามกระบวนการเพื่อให้ทันสำหรับศึกฟุตบอล
ดังนั้นราชมังคลากีฬาสถานจะไม่สามารถใช้งานในเกมที่ไทยเจอกับเวียดนาม
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับ แปด นัดนะครับที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรอบคัดเลือกรอบ สอง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมทุกนัดนะครับ
เริ่มตั้งแต่นัดแรก ห้า กันยายนนี้ที่จะเจอกับเวียดนาม
ไปจนถึงเกมนัดสุดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้าครับ